คุณผู้ชมค่ะชีวิตร็อกเกอร์หนุ่มค่ะ
อย่างเสกโลโซนะคะช่วงนี้แหมชื่นมื้นจริงค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องหัวใจนะคะชุ่มชื่นจริงค่ะ

หลังจากที่ควงกันไปเที่ยวยุโรงยุโรปอะไรกันเรียบร้อยแล้ว
ล่าสุดก็มีงานบุญนะคะก็กลับมาทำบุญค่ะ

ยอมรับตรงเลยค่ะคุณ
ก็มีช็อตประทับใจกันไปนะคะ
ให้สัมภาษณ์ยอมรับว่ามีการมั่นหมายกับอีฟ
เป็นที่เรียบร้อยแล้วที่โบสถ์กับคุณต่างประเทศ
แบบลำพังสองต่อสองนี่โรแมนติกไหมล่ะ
เพื่อเป็นการพิสูจน์รักครั้งนี้ก็จริงจังนะจ๊ะ

แถมยังหยอดคำหวานด้วยนะว่าเชื่อว่านี่คือ
พรมลิขิตใช่ไหม

แล้วพอถามถึงสาวอีกคนอย่างแซนวิชประพาดาค่ะ
ก็บอกว่าสถานะก็คงเดิมก็คือ

ก็ไปมั่นกันที่โบสถ์

สวมแหวนหรือยังไงคะ สวมแหวนจริงจังสวมแหวนจริง
จริงผมเจอกับอีฟมาตั้งแปดเก้าปีแล้ว
เจอกันเมื่อสัก แปดเก้าปีที่แล้ว

ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นพรหมลิขิต

ก็เป็นเมียผมคนหนึ่งครับแสง

จะมีจัดแต่ง เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมคิดดูก่อนว่าจะก็คงจะ เชิญแต่จริงผู้หลักผู้ใหญ่ก็รู้จักกันหมดแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ทำพิธีแต่งงาน
คุณคะตอบแบบนี้แม้

ดูเหมือนไม่ค่อยแคร์คุณแซนวิชเท่าไหร่เลยนะ
บอกก็เป็นแม่ของลูกนะคะคุณ
กรณีแบบนี้ก็เกิดขึ้นค่ะคุณก็เลยมีกระแสข่าวตามมานะคะว่าน้องลียองเนี่ยไม่ใช่ลูกของคุณเสกโลโซค่ะ
เจ้าตัวก็มีความรู้สึกว่าคนที่คิดเรื่องแบบนี้บาปเพราะว่าเด็กนั้นบริสุทธิ์มาก
เขามั่นใจว่าลีอองนั้นเป็นลูกของเขานะคะ แล้วก็เรื่องแบบนี้ค่ะถือว่าเป็นการดูถูกแม่ของเด็กด้วยนะ
ตัวเองเนี่ยเป็นคนเซ็นรับรองแล้วก็จัดการทุกอย่างของลูกทุกคน ส่วนตอนนี้ค่ะคุณการวิภากรอดีตภรรยาก็บอกเลยว่าไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ บอกชัดเจนเลย
กไม่ได้คุยกับคุณการแต่ว่าคุณการก็มีการโพสต์ทวงถามอยู่นะสิบสามล้านเมื่อไหร่จะคืนหมด
เออ ฉันก็อยากจะคุยกับเธอแบบนี้นะคะ เออไม่เป็นไร นะคะ แต่ว่าพี่เสกโลโซก็บอกเอาไว้ว่ารักลูกมากๆรัก ลูกทุกๆคนเท่าๆกัน ส่วนภรรยาแต่ละคนที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ยจะ ดูแลเป็นอย่างดีแต่ละคนก็จะจัดบ้านให้ ทุกๆคนเลย จะมีบ้านอะไรให้เรียบร้อย ค่ะ คุณอืม ค่ะ เอ อ บอกว่า รักกับพี่ พี่ดูแลทุกคนแบบ นี้เลยนะ คะ อืม เสก สายเปย์